รายการอะไร คือไม่ไม่ใช่ค่ะไม่เคยไปออกรายการ แต่เราเห็นข่าวที่
เห็นค่ะเห็น แล้วก็เหมือนมีคอมเมนต์ว่ายังไง
เราก็ไม่มีโอกาสได้ The Face อยู่แล้วเพราะเรา มีเรื่องของสัญญาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง เออ Like a.
อันนี้ก็ คือเรา คือเพลงไม่ได้เป็นกรรมการเพลงก็ไม่รู้ว่าเขาตัดสินจากอะไร
คือผลที่ออกมาพี่เกรซเขาก็ควรช
อืมตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะ ตอนนี้ยังคือเพิ่งจบรายการไปก็ต้องรอ ดู อืม แสดงว่า

เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะคะ เกสเกสเอ้ยไม่ใช่เกสหนูมองไหมคะว่ามันเป็นการ discredit กันเกิดขึ้นอยู่ก็มีการเอาเรื่องสัญญงสัญญามาพูดขณะ ที่ตัวเองกำลังประกวดอยู่ อะไรเงี้ย เอออัน นี้งง เหมือนกันว่าแบบข่าวมาจากไหน คนจับผิดไปถึงตอนเมเบลีนที่ไม่มีสี

เพราะอะไรเอ่ย ก็ต้องอันนี้ก็
ไม่ทราบเหมือนกันต้องคือเราเราพูด
เป็นกลางดีกว่านะคะ แบบ อะพูดค่ะลูกค้า พี่รออยู่ อะ คือ เพราะอะไรถึงไม่มีต้อง ต้องต้อง ต้องถามผู้ใหญ่อะค่ะคือเราเป็นเด็กเราไม่ทราบ อ้าว
จริงๆเราไม่สงสัยหรอกเพราะว่าด้วยความที่เพื่อนๆเราก็ได้ถ่ายหมดแต่เราไม่ได้ถ่ายอยู่คนเดียว
ก็ ก็ ต้องถามผู้ใหญ่อะค่ะ เราส่วนตัวเราเรายินดี คือเราได้รับงานหรือไม่ได้รับงาน เราก็ยินดีที่จะ เรามันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ แล้วหนูได้ถามผู้ใหญ่ไหมครับว่าทำไมหนูถึงไม่ได้ถ่ายเหมือนเพื่อน ยังค่ะยังแต่ว่า ก็ คือถ้าสมมุติว่าผู้ใหญ่เขา เอ่อ
เรียกว่าอะไรไม่ชอบอะไรเขาเขาไม่ให้เราชนะแคมเปญสุดท้ายหรอกค่ะ มันจะยิ่งตอกย้ำเรื่องเรื่องข่าวค่ะอยู่ๆก็ไม่ได้อีก ไม่มี นี่ตอนนั้น ไม่ไม่นะคะ อืมแต่นี่คือเรายังไม่ได้เซ็นกับกาตนาใช่ไหม
เซ็นกับการตนายังยังไม่ได้เซ็นกับ กันตนา อันนี้ เอ่อ ต้อง อยู่ค่ะ น้องอยู่ น้องอยู่กับ เพราะว่าเพราะว่าตามกติกาซีซั่นสามคือทุกคนจะต้องเซ็นกับ
ตนาหมดเลย ตอนนี้ก็อยู่กับครอบครัวกัน
แล้วนะคือเราอยู่เป็นครอบครัว อยู่กันเป็นครอบ

แต่แรกคือไม่ใช่แค่ว่าเขาดูแลเบื้องหน้าค่ะเบื้องหลังเขาก็ดูแลเรา เออเซ็น อันนี้คือเซ็น

ถาม หนูว่าลูก ถามตัวหนูนี่แหละ คือหนูอะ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

นี้คือเดี๋ยวค่อยว่ากัน อืม ค่ะ โอเคค่ะ